ยกสุดท้ายมาถึงแล้วครับคุณผู้ชมครับ
หน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมด
กินอะไรเหล่าเธอถึงได้งามแสนงาม
กินข้าวน้ำพริกสิจ๊ะ ถึงได้สะได้สวย
มันต้องขึ้นโรงละครบรอดเวย์เลยเว้ย
และทีมที่ชนะเลิศที่จะสามารถคว้าทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดหนึ่งแสนบาทกลับไปคือทีม
ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีจำนวนสองทีม
ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจโดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นสี่รอบ
รอบที่หนึ่งจำนวนเก้ายก

เพลงพิเศษจำนวนหนึ่งยก
รอบที่สามจำนวนเก้ายก
และรอบที่สี่ประชันทีม

ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่า
จะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาท
ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่า
รับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
ตลอดการแข่งขันที่ผ่านมา
ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ
หลายครั้งที่ทีมหนึ่งมีคะแนนตาม
แต่อีกทีมก็ตีตื้นขึ้นมาได้

การแข่งขันจึงมีทั้งเสียงเฮและน้ำตา
วันนี้รอบที่สี่ยกชิงชนะเลิศ
เด็กทั้งสองทีมต้องสู้กันแบบเต็มเหนียว
เพราะยกนี้คือยกตัดสินอย่างแท้จริง
มาเอาใจช่วยเด็กกันต่อได้เลยครับ
ในร้องได้ยกกำลังซ่า
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขันของเด็กซ่าเสียงดี
ที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิดในร้องได้ยกกำลังซ่า
ซ่าเสียงดีมีความสามารถและยังมีน้ำใจนะครับ
เขามาทำเพื่อบ้านเกิดมาทำเพื่อชุมชนมาทำเพื่อสังคม
และทีมที่ชนะนะครับจะสามารถคว้าทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดกลับไป
สูงถึงหนึ่งแสนบาท
แต่อีกหนึ่งทีมนะครับก็ได้ทุนน้ำใจ
เพื่อบ้านเกิดกลับไปเหมือนกันถึงสามหมื่นบาท
การแข่งขันนะครับเดินทางมาถึงรอบที่สี่
ยกสุดท้ายมาถึงแล้วครับคุณผู้ชมครับ

แต่ขาดคณะกรรมการทั้งสามท่านไม่ได้โดยเด็ดขาดเช่นกันครับ
พี่หอยพ่อเจนพบและพี่ฝนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับลูกครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ในยกนี้นะฮะคุณผู้ชมรอบที่สี่

ซึ่งคณะกรรมการจะมีคะแนนท่านละห้าคะแนน
รวมแล้วก็สิบห้าคะแนนนะครับ
ขอเชิญเด็กซ่าทั้งสองทีมขึ้นสู่เวทีครับ
ไหนก็ขึ้นมาพร้อมกันสักขนาดนี้แล้ว
ขอดูท่าประจำทีมอีกสักครั้งเถอะครับ

สลิดน้อยสามซ่า ลูกไม้ ลูกไม้ ลูกไม้

กรรมการพวกเราเนี่ย

ขออภัยอย่างสูงเลยฮะ
ประจำทีมของคณะกรรมการดีมทีมนี้คือ

คอมเมนต์ คอมเมนต์
เออขอโทษโน้ตไม่ค่อยลงมันเป็นคอมเมนต์
เหมือนใครมาตดอยู่แถวนี้ มาพูดถึงทีมสลิดน้อยสามซ่านะครับ หนูมาทำประโยชน์นี้เพื่อใครครับลูก ครับ เพื่อมูลนิธิวัยวัฒนานิวาสค่ะ มูลนิธิวัยวัฒนานิวาสนะครับ ส่วนอีกหนึ่งบ้านลูกที่
ของเรานี่มาทำเพื่อใครครับ มูลนิธิบูรณพุทธค่ะ มูลนิธิบูรณพุทธนะครับ ตอนนี้นะ คะแนนทั้งสองทีมนะลูกนะ ไม่ห่างกันเท่าไหร่เลย ทีมสลิดน้อยสามซ่านะครับ
คะแนนสะสมอยู่ที่ สิบหกคะแนน ทีมลูกไม้หลากสีมีคะแนนสะ
ในยกสุดท้ายนี่นะครับคือยกชิงชนะเลิศเนี่ย

ดูจากการแต่งเนื้อแต่งองค์ทรงเครื่องของเด็กซ่าของเรานะครับ
หนูทีมของหนูลูกเตรียมเพลงอะไรมาลูก ปี้จนป่นครับ
ปี้จนป่น ของพี่เอมหาหิงที่ featuring กับพี่บัวกมลทิพย์ ครับผม
อีกหนึ่งทีมนะลูกสลิดน้อยสามซ่ามากับบทเพลงอะไรครับ
กินอะไรถึงสวย บวก กินข้าวกับน้ำพริก

ใครจะเป็นคนโชว์ก่อนเอ่ย ทีมหนูครับ
ทีมลูกไม้หลากสีจะเป็นคนโชว์ก่อนนะครับ
พี่แซค เชิญรับหน้าที่ครับจะเปิดเกมการแข่งขันแล้วนะครับเชิญครับท่าน ครับผม กลับ

หลับสวัสดีพี่รักแฟนเพลงที่เป็นที่รักยิ่งยิ่งยิ่ง
กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงที่อยู่ที่นี่ที่อยู่ที่บ้านที่อยู่ที่นั่นและก็อยู่ที่นี่ด้วยกันแล้วกันครับ
วันนี้นะครับมีสองทีมด้วยกันที่จะมาเข้าแข่งขันการประกวดร้องเพลงในค่ำคืนนี้
ทีมแรกได้แก่ครับ ทีมสลิดน้อยบางบ่อครับ
ต้องขออภัยไว้หน้าที่นี้ด้วยก็แล้วกันครับ เพราะว่า รับบทเป็นพิธีกรเป็นครั้งแรกด้วยครับ
ทีมแรกได้แก่ทีมสลิดน้อยสามชาติครับ
และ

ลูกไม้หลากสีครับ เปลี่ยน

ได้ยินมาว่าหง่อมแง้มหง่อมแง้มว่าตอนไหนจะได้ขึ้นสักที
ผมคิดว่าทั้งสองทีมน่าจะพร้อมแล้ว

เชิญครับครับครับครับ
รอบที่สี่ยกชิงชนะเลิศ
เป็นการแข่งขันแบบประชันทีม
กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว
ขอเปิดศึกในรอบชิงชนะเลิศนี้
ด้วยทีมลูกไม้หลากสีกับบทเพลง
ปี้จนปน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอเสียงหน่อยแล้ว
มามามามามามามา แค่เธอเดินเข้ามา

มันละลายละลายอยากจะกลืนกินเธอทั้งตัวจะไม่ได้มากับใครใช่ไหมหรือว่า
เธอชอบอะไรอะอะ บอกฉันแล้วฉันจะหาให้เธอ ฉันไม่ได้มี
เหมือนใครหรอกแค่อยากจะบอกว่าคนอย่างฉันนั้นมันน่ะ
แต่รักจริงและไม่มีวันจะทอดจะทิ้ง ให้ใครต้องมานั่งเสียใจถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉัน จริงอะ
ให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งความกันทำให้หัวใจฉันปีโป
ได้มาเจอกับเธอในวันที่ฉันไม่เหลืออะไร
เธอจะรับได้ไหมในวันที่ฉันไม่มีอะไรเหลือ
เศรษฐกิจไม่ดีบ้านพี่ก็อยู่ลำบาก
ข้าวยากหมากแพงเงินทองไม่พอใช้ ถ้ามองกันที่ภายน
หรือมองกันที่ภายในโปรดมองกันที่ใจ
มองให้ถึงข้างใน
ถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจ
ในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้น

จำไว้ว่าใจฉันฟรีโฟ มาม่วนกันเด้อพี่น้องเด้อ มามามามามา ฮะฮะฮะฮะ เด้อเด้อนังเด้อเด้อนังเด้อเด้อนังเด้อเด้อเด้อนังเด้อแค่ฉันเดินเข้ามาก็พอ
รู้ว่าฉันน่ะมองฉันน่ะมองเธอมองมองฉันจ้องฉันตาเต้นมา
ได้รวยเหมือนใคร ก็ไม่ได้มีเหมือนใคร หรอกแค่อยากจะบอกว่าคนอย่างฉันนั้นมันก็มีแต่รา จริงเหรอไม่เชื่อหรอก
จริงจะไม่มีวันจะทอดจะทิ้ง
ให้ใครต้องไปนั่งเสียใจถึงหน้าตาไม่ดี
แต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉัน

ในชีวิตตอนนี้มีเพียง
เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งความกันทำให้หัว
เฮ้เฮ้เฮ้เฮ้
ได้มาเจอกับเธอในวันที่ฉันไม่เหลืออะไร
เธอจะรับได้ไหมในวันที่ฉันไม่มีอะไรเหลือ
เศรษฐกิจไม่ดีบ้านพี่ก็อยู่ลำบาก

ตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมด
ในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งขว้างกันจะไม่ว่าใจฉันปีโป้
หน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจ หัวใจของฉันให้เธอไปจนหมด
ในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้น
โปรดอย่าทิ้งความกันจะไม่ว่าใจฉันปีโป้ เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้เฮ้มามามามา ปี้จงตนนะครับจากทีมลูก

ขอบคุณค่ะ
หอบแฮกกันเลยทีเดียวเชียวลูกเอ้ย
แม่คุณแล้ววิ่งไวกันมากเลย
นี่อย่าว่าแต่เด็กหอบเลย

มันมากนะคะคือเพลงมันอยู่แล้วนะคะ
เพลงมันอยู่แล้วแล้วก็ ทำออกมากันได้ดี
ถึงแม้ว่ามีบางทีไม่สามัคคีกันสักเท่าไหร่นะคะ
แล้วรู้สึกว่าภูก็พยายามที่จะเก็บแรงนะ
แล้วมาสะบัดตอนท้ายนะจ๊ะโอ้โห

มามามามา
นานมากลูกแต่ยังตัดสินตอนนี้ไม่ได้
ก็ต้องรออีกอีกทีมนึงด้วย
แต่ทีมนี้ก็ตั้งกำแพงไว้สูงมากเหมือนกัน
มันมากครับ ขอบคุณพี่ฝนมากครับ

พลังของบีเอ็มแล้วก็น้องภูนี่ก็ถือว่าสุดยอดนะฮะ
แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่ขอชื่นชมนะน้องข้าวปุ้นนะ
น้องข้าวปุ้นเป็นผู้หญิงคนเดียวตัวเล็กกว่าเขาทั้งคู่เลย
แต่พลังนี่ไม่ไม่ทิ้งห่างกันเลย
แล้วเขาเป็นตัวอย่างที่ดีอย่างหนึ่งเลยนะ
เหมือนการเล่นละครเวทีหรืออะไรก็แล้วแต่ในซีนที่ตัวเองไม่ได้เกี่ยวข้องหรือว่า
เฮ้ยสองคนนี้กำลังร้องหรืออะไรก็แล้วแต่เขาไม่ได้อยู่นิ่ง
เขาอยู่ในเหตุการณ์ตลอด
คือไม่ได้หน้าที่ของเขาไม่ไม่ได้ร้องออกเสียงเหมือนแต่ปากไปแล้ว
แต่พอถึงตัวเองร้องก็ก็แบบ

แต่มันเป็นเพลงที่สนุกอยู่แล้ว
แล้วต้องบอกเลยนี่คือการผสมผสานกันที่ดีมากครับ
เหมือนมีช้างมาวิ่งอยู่สอง
แล้วก็มีนางแมวป่ากระโดดจุ๊กกิ๊ก

เหรอครับ เอาลูกช้างกันแล้วกัน
ความลงตัวความน่ารักทั้งสามคน
พอมัน ผสานออกมาเป็นเนื้อเดียวเนี่ย

นอกจากการเคลื่อนตัวที่มันจะต้อง มันจะต้องลงตัว

การจัดระดับเสียงของสามเสียงที่อยู่ในเพลงเดียวกันเนี่ย
ต้องละเอียดเพิ่มอีกนิดหนึ่ง

โหไม่มีใครสู้
ขอบคุณคณะกรรมการทั้งสามท่านครับ
จบไปแล้วกับโชว์แรกจากทีมลูกไม้หลากสี
ที่นำเพลงดังหลายร้อยล้านวิวอย่าง
ปี้จนปนมาร้องในยกชิงชนะเลิศนี้
ช่วงหน้าถึงคิวของทีมสลิดน้อยสามซ่า
จะโชว์ได้ดีแค่ไหนต้องติดตามกันครับ
ว่าไงว่าไงจ๊ะ ดูหรือไม่
ถามจูจี จูสีเกินใคร ถามนิดเดียวเอง ชาดำทำไมนายกระล่อนอย่างงี้

ชาดำทำไมนายกะล้อนอย่างนี้
ถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจ
หัวใจของฉันให้เธอไปจนหมด

วันนี้มาพร้อมกันในบทเพลงอะไรครับ
กินอะไรถึงสวย
บวก กินข้าวกับน้ำพริก
ในบทเพลงกินอะไรถึงสวย

จากทีมสลิดน้อยสาม
ซ่า
บอกนี้
ชนะคงเดิมบอกพี่สักคำ
งามคำที่บ้านของเจ้า

กินข้าวน้ำพริกสิจ๊ะ
ถึงได้สะได้สวย
บ้านน้องใช่ร่ำใช่รวย

เก็บผักตักน้ำตามประสา

คำลงอาบน้ำตามคลอง
น้ำในคลองหน้าลอ
มีแฟนหรือยังคนดี

ใครเป็นคู่ควรประจำ

มีแฟนหรือยังคนดี

ขอเป็นคู่ควงแม่คุณ

ดูหรือมาถามจูจี

ใคร เจ้าชู้บ้านไกลไก่แจ้
ทำมาแลตาปลอย
ปากหวานจริงพ่อรูปหล่อ
จะมาขอสัมพันธ์
เจอฉันก็เพียงชั่วครู่
บอกนิดนะคนดี

งามคำที่บ้านของเจ้า
กินข้าวกับอะไร
กินข้าวน้ำพริกสิ
จากน้ำพริกถึงได้สะได้สวย
บ้านน้องใช่ร่ำใช่รวย

เก็บผักตักน้ำตามประสา

คำลงอาบน้ำตามคลอง
น้ำในคลองหน้าลอย

งามเลิศวิไล

ใจพี่ลอยลางเลือนเหมือนนักคน
บอกนิดนะคนดี

งามคำที่วานของเจ้า

กินอะไรก็สวยเพราะเขาสวยประจำ
ธรรมชาติสร้างมา ไม่ต้องทาหน้าตา
และลิเกเขากะเกเลิศลอย
คนในกรุงนุ่งยาวสวมรองเท้าสูงจัง

จะพลั้งสักวัน ลองไปเดินบ้านฉัน
ไม่ถึงทันสามวา ตกขนาตา
ขอบคุณค่ะ
โห

ชาดำทำไมนายกะล่อนอย่างนี้

โอ้ยกระลิมกระเหลี่ย
คุณพ่อก่อนเลยคุกคลีอยู่กับเพลงกินข้าวกับน้ำพริก
โอ้โห คุ้นชินมากเลยสองเพลงเนี่ย นะฮะ

สองเพลงนี้เป็นฝีมืออันยิ่งใหญ่ของเทวดาเพลงนะครับ
คุณครูชลธีทานทองสร้างขึ้นมา
เขาเรียกว่าเพลงแก้เกี้ยวโต้ตอบ

เฮ้ย มันสามารถจูงให้คนทุกคนเนี่ย
มองเห็นความกระลิ้มกระเหลี่ยของเขา

แล้วเขาก็ผละจากคนนึงมาอีกคนนึง
ที่สำคัญที่สุดเขาเล่นทั้งสามคนในระหว่างการโชว์นะ

อีกคนนึงมียืนแบบหน้า บึ้ง หน้าแบบเบะ ปาก
เฮ้ย ถ้าเด็กสามคนนี้ได้เป็นตัวแทนยุวชน
ตัวแทนโชว์ศิลปะของประเทศไทย
มันต้องขึ้นโรงละครบรอดเวย์เลยเว้ย

แค่เวลาสี่นาทีที่เด็กสามคนมารวมตัวกันเนี่ย
นี่แหละคือความเป็นไทยที่มันทันสมัยเข้ากับยุคได้
นะขอบคุณคุณพ่อมากนะครับ
โอ้โหนะนั่งยิ้มกุ้มกลิ่มปลื้มปริ่มกันไปตามกันเลยพี่ฝนครับ
ถ้าเดี่ยวน้องแก้มเองก็อาจจะป้อแป้ป้อแป้ไปบ้าง
ชาดำเองก็อาจจะมีล่อแร่ล่อแร่ไปบ้างนะลูก
ออกัสเองก็มีแบบว่ามีเบาบ้างในบางครั้ง

มันเหมือนปอที่มันหลายเส้นที่มันพอมันมารวมกันปุ๊บเนี่ย
หักยังไงฉีกยังไงมันก็ไม่ขาด
นี่คือตัวอย่างที่ดีของการรวมพลังลูก
ถ้าคนเดียวเราเอาไม่อยู่เราก็ต้องรวมพลัง

มาถึงท่านสุดท้ายครับพี่หอย

มันมีจุดทุกอันแบบเข้าไปมันเหมือนเรื่องราวเรื่องหนึ่ง
คือออกัสทำดีอยู่แล้วชาดำทำดีอยู่แล้ว
แต่คราวนี้พี่ขอบอกว่าวันนี้เนี่ยแก้มต้องภูมิใจนะ
ว่าแก้มมีอะไรดีๆอยู่ข้างในตัวเยอะ

แล้วก็อย่างที่พี่ฝนบอกพอสามคนนี้เขารวมตัวกัน
คุณพ่อครับ ผมขอโทษจริงต้องต้องบอกว่า บรอดเวย์ ไม่พอฮะ
ครับ ทั้งสามท่านต้องไปเล่นที่มอเตอร์เวย์ด้วยครับ

กำลังจะดีเลย ครับผม

จบไปแล้วกับโชว์ที่เต็มไปด้วยเสียงชมจากกรรมการ

กรรมการคงจะหนักใจที่สุดของที่สุด
ช่วงหน้าทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดจะเป็นของใคร
และทีมที่ชนะเลิศ
ที่จะสามารถคว้าทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิด
หนึ่งแสนบาทกลับไปคือที
ม
หน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจ
กินอะไรเหล่าเธอถึงได้งามแสนงาม งามล้ำเกินคน

ถือว่า น้องๆทั้งหกคนนี้นี่นี่ ก้าวผ่านความสำเร็จมาอีกขั้นหนึ่งแล้วแล้วแล้วแล้ว
ก็ขอให้น้องจงภูมิใจใจใจใจ ในตัวเองมากมากมากมากมากว่าได้มีโอกาสกาดกาด ได้ มายืน อยู่บนเวทีแห่งนี้ครับผม เอาพอ เหอะ พอเหอะพอเหอะ
แล้วก็มาเจอกับท่านคณะกรรมการที่ให้ความรู้ให้คอมเมนต์นะครับผม
แล้วก็มาเจอที่พี่แซคชุมแพเป็นพี่เลี้ยงที่แสนดี แล้วก็ให้คำแนะนำดีๆ แล้วก็หน้าตาดีอีกด้วยครับผม
เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการแล้วครับในรอบที่สี่ยกชิงชนะเลิศ
คณะกรรมการทั้งสามท่านครับมีคะแนนอยู่ในมือท่านละห้าคะแนน
ตอนนี้นะฮะมีคะแนนห่างกันแค่สองคะแนนเท่านั้น
ถ้าคณะกรรมการนะครับให้สองต่อหนึ่งป้ายเท่านั้น
ทีมนั้นนะครับจะเป็นฝ่ายชนะไปเลยครับ
ผมขอดูคะแนนแรกจาก

สลิดน้อยสามซ่าครับห้าคะแนนแล้ว

สลิดน้อยสามซ่า
เป็นฝ่ายชนะทันทีเลยนะครับ
ผมจะขอดูห้าคะแนนนี้จาก คุณหอยครับ
ลูกไม้หลากสีครับ

ทีมหนึ่งทีมใดที่ได้คะแนนนี้จากพ่อเจนพบไป
นั่นหมายถึงว่าทีมนั้นจะเป็นฝ่ายชนะ
แล้วได้ทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดหนึ่งแสนบาทกลับไปนะครับ

พ่อจะมอบคะแนนนี้ให้กับทีมไหนครับ

คว้าเงินรางวัลทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิด

ในวันนี้หนึ่งแสนบาท
ขอทราบความรู้สึกหน่อยหนูลูก
รู้สึกภูมิใจมากเลยค่ะ แล้วก็
ขอบคุณผู้ชมทางบ้าน

ขอบคุณค่ะ
ขอทราบความรู้สึกของทางอีกหนึ่งฝ่ายบ้างลูก

ดีใจที่ สลิดน้อยได้
เงินไปช่วย คุณยายคุณตา
ก็ขอ ปู่ก็มีส่วนน้องๆในทีมแล้วก็อยากขอร่วมส่วนบุญนี้
ช่วย คุณตาคุณยาย ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เป็นไรนะ

อย่างน้อยเนี่ยน้องภูก็ได้อนุโมทนาบุญว่า
หนูขอร่วมอนุโมทนาบุญขอให้คุณตาคุณยาย
แข็งแรงเยี่ยมมากเลยลูกเก่งมาก
และวันนี้นะครับทีมลูกไม้หลากสีนะครับ
ก็ได้รับทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดเช่นเดียวกันสามหมื่นบาท
คุณผู้ชมครับร้องได้ยกกำลังซ่า
เป็นเวทีของเด็กซ่าที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิด
เพื่อชิงทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดหนึ่งแสนบาท

ในรอบหน้าจะเป็นใครเด็กจะซ่าขนาดไหน
เป็นกำลังใจด้วยในร้องได้ยกกำลังซ่า
เด็กครับ ในตลอดเวลา ยี่สิบ วันที่เราอยู่ด้วยกัน
มีอะไรอยากจะพูดไหมครับ ก็สนุกมากเลยครับ
แล้วก็ได้รู้จักเพื่อนแถมยังได้ทำประโยชน์เพื่อบ้านเกิดเราด้วยนะคะ
โอ้ยสุดยอดมากๆเลยครับ ถึงพวกเราแพ้นะครับ

เพราะว่าเรายังได้คำแนะนำติชมจากคณะกรรมการนะคะ

พวกเรายังมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือมูลนิธิทั้งสองทีมด้วยครับ

ร้องได้ยกกำลังซ่า
ตลอดยี่สิบยกที่ผ่านมา
ไม่ว่าผลแพ้ชนะจะทำให้เสียน้ำตา
และได้เสียงเฮไปมากน้อยแค่ไหน
ก็ไม่เท่ากับการที่เด็กได้รับประสบการณ์
คำแนะนำในการร้องเพลง
และได้ยินดีกับการแบ่งปันชัยชนะ
และทุนน้ำใจให้มูลนิธิทั้งสอง
สลิดน้อยสามซ่าและลูกไม้หลากสี
ก็จะอยู่ในใจของพวกเราตลอดไป
พบการแข่งขันระหว่างทีมเด็กซ่าเสียงดี
ที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิดได้ใหม่
ในครั้งหน้าร้องได้ยกกำลังซ่า
สามซ่าล่าฝัน
แสบซ่ามหา
สวัสดีครับ ผมชื่อไอซ์สรัญญา
นวลอนงคำลงจะไปไหนนะ

โบกมือย่อยๆบอกน้อยจะไปชายแดน
ไม่เห็นท่าเต้นแบบนี้มานานแล้วลูก

คือพี่ไอซ์เห็นลุงแถวบ้านแกเต้นก่อนงานบวชอะ